คุณผู้ชมคะอันนี้ก็ระทึกเหมือนกันละค่ะอยู่ดีเนี่ย
ไฟลุกพลึบเลยรถกระบะคันนี้เนี่ยแล้วไฟน่ากลัวมาก
สรุปมันเกิดจากอะไรแล้วคนขับล่ะเดี๋ยวลองดูคลิปหน่อยค่ะ ครับ
โหได้ยินเสียงไหมคะ คือดังแบบสนั่นหวั่นไหว บึ้ม
คือคนที่อยู่ตรงนั้นก็ตกใจเนี่ยแล้วแม้แต่กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่ไป
ถึงจะไปดับไฟก็ยังต้องถอยหนีออกมาเลย
เพราะเสียงระเบิดที่ดังขนาดนี้เกิดขึ้นที่
ชุมชนหมู่หกนะคะทุ่งควายกินอำเภอแกลง
จังหวัดระยองค่ะกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาแหละ
รถดับเพลิงก็มาอย่างที่เห็นเจ้าที่กู้พงกู้ภัยมากันหมดนะคะ
พยายามเข้าไปดูว่ามีคนติดอยู่ในนั้นไหม
เสียงระเบิดดังขึ้นถอยหนีกันออกมาฉีดน้ำคุมเพลิง
ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ สุดท้ายเพลิงสงบ แต่รถเนี่ยไม่เหลือซากบอกเลย
เช้าวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปจุดเกิดเหตุ
คุณผู้ชมคงสงสัยว่าคนขับล่ะเป็นยังไงคนขับเนี่ยรอดแบบปาฏิหาริย์นะคะ
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยนะคะสภาพอย่างที่บอกว่าไหม้หมดเลย
คนขับชื่อนายสมโพธิสำเนียงดีอายุสี่สิบปี
เจ้าตัวออกมายืนดูรถของตัวเองแล้วบอกว่าตอนขับมารู้สึกเหมือนกับว่า
ยางล้อด้านหน้ามันระเบิดควบคุมรถไม่ได้
มันก็เลยเสียหลักไปตกข้างทางไอ้ตรงนั้นเป็นลักษณะเหมือนไร่กล้วยนะคุณผู้ชม

ตอนออกมาบอกเห็นน้ำมันในหยดจากใต้ท้องรถแล้วไฟก็ไหม้ขึ้นมาเลยยังสงสัยใช้น้ำมันดีเซลทำไมไหม้ขนาดนี้รวดเร็วมากสุดท้ายรถเสียหายหมดเลยค่ะ
ตำรวจสภแกลงนะคะก็รวบรวมหลักฐาน

ไม่ได้มีทรัพย์สินของราชการอะไรเสียหายแล้วก็คนขับเนี่ยก็ปลอดภัยแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีความเสียหายที่เกิดขึ้นกับไร่กล้วยของชาวบ้านนี่แหละก็คงจะต้องให้ไปเจรจาค่าเสียหายกันและกันเองนั่นแหละค่ะครับ